เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมปฏิพัฒน์สันติพาดา
ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลครับ
ผมในฐานะของผู้แทนจากพิษณุโลกจากภาคเหนือ และเป็นเพื่อนคนหนึ่งของผู้ที่ได้รับความสูญเสียจากพื้นที่ชายแดนไทยพม่า
ขออภิปรายไม่ไว้ไม่ไว้วางใจต่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในฐานะที่มีนโยบายสนับสนุนเผด็จการทหารพม่าเห็นแก่ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลมากกว่าหลักการสากลและผลประโยชน์ของชาติ
พลเอกประยุทธ์รักษาฐานอำนาจเผด็จการของตัวเองและเพื่อนบ้าน แลกกับการปิดกั้นผู้ลี้ภัยสงครามอย่างไร้มนุษยธรรม
ทำความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินเศรษฐกิจการค้าชายแดนและการค้าในย่างกุ้งของประชาชนคนไทย
และที่น่าอเนจอนาถที่สุดคือทำให้ประเทศไทยเป็นตัวตลกเสียโอกาสไร้อำนาจต่อรองในบทบาทเวทีโลก
ท่านประธานครับปัญหาสถานการณ์ในพม่านั้นแน่นอนเป็นเรื่องของประเทศเขา
แต่ผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ว่ามันเกี่ยวข้องกับประเทศประเทศเรายังไง
ผมอยากเริ่มต้นด้วยกระสุนนัดนี้ครับสไลด์ครับ
ท่านประธานเห็นโรงศพนี้ไหมฮะโรงศพเล็กเล็กที่เป็นรูปการ์ตูนเนี่ย
อันนี้คือร่างกายที่ไร้วิญญาณของน้องปลื้ม เด็กชายปณทัศน์ขจรศักดิ์อุดม
ผมขออนุญาตครอบครัวเขาแล้วนะครับ
เช้าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะที่เด็กชายคนนี้ยืนรอแม่อยู่ที่ใต้บันไดบ้าน
เป็นความสูญเสียยิ่งใหญ่เป็นฝันร้ายของครอบครัวเขามาจนถึงทุกวันนี้
ถ้าตอนนี้น้องปลื้มยังมีชีวิตอยู่เขาจะอายุห้าขวบ
เขาเป็นลูกชายของพ่อครัวร้านข้าวต้มแห้งเฮียอ้วนไนท์บาซ่าพิษณุโลก
คุณชาติชายขจรศักดิ์อุดม
ผมผูกเน็กไทดำวันนี้มาขอไว้อะไรให้กับครอบครัวนี้
และเรียกหาความรับผิดชอบจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
กระสุนนัดนั้นตั้งแต่ปีหกสามนะครับ
ทำให้ผมตระหนักว่าชีวิตของคนไทยและความมั่นคงทางชายแดนของเรามีปัญหาแน่นอน
และความเจ็บปวดจนถึงทุกวันนี้ก็คือ เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนยิง
รู้เพียงว่าแนวกระสุนมาจากแม่น้ำเมยไร้การติดตามไร้ความยุติธรรม
รัฐบาลนิ่งใบ้ มีแต่ความช่วยเหลือพอเป็นพิธีเท่านั้นเอง
ปีต่อมาครับ มิถุนายนเหมือนกัน สามสิบ มิถุนายน
เครื่องบินลบพม่ามิกยี่สิบเก้าบินเข้าน่านฟ้าไทยในพื้นที่หมู่สามตำบลวาเล่
อำเภอพบพระจังหวัดตากและได้ทำการยิงอาวุธปืนจากเครื่องบินดังสนั่นหวั่นไหว
ชาวพบพระหนีตายจ้าละวัน ทรัพย์สินของพี่น้องคนไทยเสียหาย
เจ้าของรถกระบะคันนี้นะครับชื่อพี่สายันรถของเขาถูกยิงพลุน
ตอนนี้สิ่งเขาต้องการคือเงินชดเชยไม่ใช่เงินชดเชยจากฝั่งไทยนะครับ
กระสุนพม่า ก็ต้องให้พม่าเป็นคนชดเชยใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้ไม่มีฮะ
ตอนนี้เรียรายกันอยู่ในจังหวัดตากครับชดเชยให้พี่สายัน
ท่านประธาน ข้างขวาเด็กๆต้องวิ่งกันหนีตายนะครับเป็นลูกพวกเราโอเคไหมครับ
นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก เอ่อไม่ใช่เรื่องใหญ่โตในสายตาคุณประยุทธ์นะ
แต่ลองเป็นลูกเราสิครับต้องวิ่งหลบลูกระเบิดแบบนี้
ผมคุยกับหมอที่พบพระนะบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านต้องไปขอยานอนหลับกินนะครับ
เพราะว่านอนไม่ได้ กังวลต่อเรื่องระเบิดกังวลต่อกระสุน
สิ่งที่ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศรับไม่ได้ ก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
นี่ครั้งแรกในสามสิบปีนะครับคือท่าทีของคนเหล่านี้ฮะ
นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดแบบนี้ครับ
นี่เป็นเรื่องที่มองดูอาจเป็นเรื่องใหญ่ แต่ขึ้นกับเราจะทำเรื่องใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกหรือไม่
ซึ่งวันนี้เราก็มีความสัมพันธ์ดีกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีอะไรก็พูดคุยหารือกัน
สิ่งสำคัญที่สุดคือเรามีสมรรถนะพอเพียงที่จะป้องกันอธิปไตยของเราไว้
แต่วันหน้าต้องรู้ว่าเรามีความเข้มแข็งทันสมัยเพียงพอหรือไม่
ฝากเอาด้วยแล้วกันว่าและย้ำว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
ตอนเริ่มต้นบอกเป็นเรื่องใหญ่อย่าทำให้ใหญ่ขึ้น
ตอนจบบอกไม่ใช่เรื่องใหญ่โตจะเอายังไง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ จะเอายังไง
ต้องยิงให้ตายเลยเหรอ ประชาชนจะเดินไปบ้านคุณประยุทธ์เนี่ย
ยังโดนยิงแทบตาย นี่ปล่อยให้เขาบินเข้ามายิงคนไทยนะครับ
สนามย่าบ้านเพื่อนใครครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
กองทัพอากาศทำได้ดีแล้วครับรวดเร็วทันเวลา
ให้พี่น้องเชื่อมั่นกองทัพไทย ท่านประธานครับ
รัฐมนตรีกลาโหมพลเอกประยุทธ์บอกว่า
อนาคตต้องดูว่ามีความเข้มแข็งเพียงพอหรือเปล่า ผู้บัญชาการทหารสูงสุดบอกเรา
พอแล้วแข็งแรงดีแล้วเอายังไง
ถ้าวันหลังจะไปดูว่าพอหรือเปล่านะครับ ผมก็เชิญพลเอกเฉลิมพลเนี่ยนะฮะ
นั่งรถสั่งการของท่านนะฮะเบนซ์เอสห้าร้อย
ไปตรวจดินแดนกับผมครับไปตรวจที่ตากกับผม
ไปตรวจที่แม่ห้องศรกับผมและถ้าบอกว่างบป้องกันมันไม่พอ
ก็เพราะไอ้รถสั่งการของท่านนี่แหละ ท่านประธานครับผมโกรธจริงๆ
ทำไมเราถึงมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก ผมไม่ได้อ้างอธิปไตย
คลั่งชาติรักชาติอะไรนะครับเรากับพม่าก็อยู่ด้วยกันดี
และผมไม่ได้มีความคิดเลยว่าเราต้องมีสงครามกับพม่า
ไม่มีแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำ
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบิดเบือนข้อเท็จจริง
ทำให้ประชาชนคนไทยกังขาว่าตกลงท่านสนใจชีวิตของคนไทยหรือเปล่า
ท่านสนใจพื้นที่ชายแดนหรือเปล่า หรือประเด็นความมั่นคงทางชายแดน
นโยบายของกระลาโหมเป็นอย่างไร พรุ่งนี้มาตอบด้วย
จริงยังมีอีกคนนะฮะหายไปจากภาพเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คือผู้แทนพิเศษของประเทศไทยด้านพม่าครับเรามีตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ
แต่ไม่เคยมีปากเสียงในเหตุการณ์มิกยี่สิบเก้าเดี๋ยวผมต่อใน part สอง
คำชี้แจงล่าสุดในกรรมธิการต่างประเทศของตัวแทนของกองทัพอากาศ
บอกว่าชายแดนไทยพม่านั้นติดกัน ทำให้การเข้าสู่เขตแจ้งเตือนนั้นเกิดขึ้นได้เสมอ
คำแบบนี้เข้าใจได้ แต่ไม่สามารถเป็นคำตอบให้เรื่องกระสุนที่ระดมยิงใส่รถสีแดงของคุณสายันได้
และไม่เป็นคำตอบที่ประชาชนทั้งประเทศรอฟังอยู่ตอนนี้ว่ามันปกติได้
และที่สำคัญนะครับกองทัพอากาศเพิ่งเอาเอกสารนะครับจากพม่า
มาชี้แจงในห้องกรรมธิการงบ ไม่ปรากฏคำขอโทษแม้แต่คำเดียวจากฝั่งพม่า
ประเทศไทยเรามันอับจนขนาดต้องใช้ทูตทหารคุยเหรอครับ
นี่มันเรื่องพลเรือนนะฮะ พลเรือนเสียหายนะครับ
ไม่มีท่าทีของรัฐบาลไทยไม่มีท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศ
ไม่มีท่าทีของผู้แทนพิเศษด้านพม่าใช้ทูตทหารคุยกัน
เดี๋ยวผมจะบอกว่าเพราะอะไร
ปรากฏการณ์นะครับ ตะกี้ท่านพลเอกชายชาญก็บอกไปแล้ว
ว่าประเทศไทยมีความพร้อมนะครับมีเรด้าอยู่ในภูเขาสูงทั่วเลย
และปกติเนี่ยครับเขตทะเลเขตไม้ที่ใช้เนี่ยนะครับ
ก็คือว่าถ้าวิ่งเข้ามาในหนึ่งร้อยไมล์ทะเลจะต้องมีการแจ้งเตือนทันที
และถ้าเข้ามาใกล้ ห้าสิบ ระยะไมล์ทะเลจะมีการสั่งเครื่องให้วิ่งขึ้นไปสกัดกั้นครับ
ไม่ใช่ให้เขาบินเข้ามาในบ้านก่อนแล้วเครื่องบินถึงค่อยสตาร์ท
ในเขตของเราเนี่ยโดยไม่แสดงตนได้สี่รอบ
กินเวลานานเกินสิบห้านาทีแล้วก็หายไปเฉยจากเรด้าเลยนะครับ
เป็นการเอาขึ้นไปตามพิธีเท่านั้นเองเดี๋ยวจะเบิกค่าน้ำมันไม่ได้
เพราะฉะนั้นคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ
จากตอนนี้รัฐบาลที่นำโดยคุณประยุทธ์หลับตาข้างหนึ่ง
ให้เครื่องบินพม่าใช้ในการลบในอาณาเขตไทย
ในการถล่มกองกำลังต่อต้านรัฐบาลที่เพิ่งก่อการใหญ่สำเร็จเกิดขึ้นในพม่า
และทำให้เกิดความโกรธแค้นเกิดขึ้น
ทำไมเครื่องบินลบพม่าเข้ามายิงในพื้นที่ไทยก็ไม่เป็นไร
เราต้องการคำตอบที่ชัดเจนจากคุณประยุทธ์จันโอชา
แต่สองเหตุการณ์นี้เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง
ของเรื่องที่เลวร้ายมากกว่านั้น

เผด็จการทหารพม่ามินอ่องหลาย

พระเด็จการฝาแฝดที่ทำทุกอย่างแบบเดียวกันหมด
อำนาจยุบพักการเมืองฝ่ายค้าน
เขียนรัฐมนุนเข้าควบคุมการเลือกตั้ง
คุณประยุทธ์เป็นแรงบันดาลใจใหญ่ ของพระเด็จการพม่า

ท่านประธานเขามีแต่แฝดสยามนะอันนี้แฝดอาเซียน
ทำเรื่องกบฏเลวร้ายด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เรามีผู้น
นี่ไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยพม่า ไม่ใช่นะครับ แต่นี่ผมกำลังจะพูดถึงความสัมพันธ์ของผู้นำไทยและพม่า
ที่เป็นฝาแฝดกันมองหน้ากันโดยลืมประชาชนว่าจะตายเท่าไหร่ก็ได้

ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปที่ชายแดนบ้าง
หลังจากพม่าได้เปิดประเทศพร้อมกับการเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยเมื่อสิบปีที่ผ่านมา
และก็ถูกคณะรัฐประหารเนี่ยโค่นล้มเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เกิดการลุกฮือประท้วงของนักศึกษาและกลุ่มต่อต้านทั่วประเทศ
มีการปราบปรามอย่างรุนแรงจนกระทั่งทั่วโลกและอาเซียนแสดงความห่วงใยและจับตาอย่างใกล้ชิด
และเมื่อมีสงครามเกิดขึ้นแน่นอนผู้ลี้ภัยจำนวนมหาศาลลี้ภัยเข้ามาที่ฝั่งไทย
ซึ่งฝั่งไทยเองนั้นตลอดแนวชายแดน สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรนั้น
เรามีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีในการรับผู้ลี้ภัยสงครามจากพม่า
แต่ภายใต้การนำของคุณประยุทธ์ ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างน่าอัปยศ
ประเทศไทย เพิ่งจะเปิดรับผู้ลี้ภัยมาหลังเหตุการณ์มิกยี่สิบเก้าครับโดนด่าทั่วโลก
แต่หนึ่งปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นผมจะเล่าให้ที่ประชุมฟัง
ลองดูภาพของผู้ลี้ภัยครับสไลด์ครับ
นี่คือภาพของผู้ลีภัยที่ต้องอาศัยอยู่ให้ใกล้ชายแดนไทยมากที่สุด
เพื่อไม่ให้ถูกทหารใช้อาวุธสงครามถล่มได้เพราะเกรงใจไทย
พวกเขาอยู่ยังไงครับไร้ที่อยู่ไร้อาหารไร้ยารักษาโรคเจอภัยธรรมชาติทุกอย่าง
พอโดนโจมตีหนักๆเข้าก็ต้องว่ายน้ำเข้าฝั่งไทย แต่ขึ้นไม่ได้
เพราะอะไรครับทหารไทยคุมเข้มนะบางส่วนก็เลยต้องไปอยู่เกาะกลางแม่น้ำ
ใช้ชีวิตอย่างแสนสาหัสทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งคนพิการ
รอวันตาย ว่าจะตายจากสงครามหรือตายจากอดอาหารหรือตายจากโรคระบาด
จมน้ำตายตอนที่ต้องหนีระเบิดเข้ามา
พยายามจะส่งความช่วยเหลือและทางอาหารและการแพทย์ให้ผู้ลิภัย
แต่กองทัพไทยปฏิเสธไม่ให้เข้า
แม้แต่สภากาชาติก็อยากช่วย แม้แต่อบตก็อยากช่วย

ไม่ให้ไม่ว่านะท่านเดี๋ยวดูภาพต่อ
กองทัพไทยทำเรื่องน่าอัปยศกว่านั้นอีก

กองทัพไทยเนี่ย ทหารซี้กันมากเลยครับ
นั่งโต๊ะพูดคุยกับทหารพม่าอย่างเป็นกันเอง
อันนี้เกิดขึ้นตอนช่วงสงการปี สองพันยี่
ไปนั่งแลกเปลี่ยนกันกระชับมิตรกันนะเนี่ย
ส่งของมอบให้กันแบบนี้นะ
แต่ว่าข้าวที่จะส่งให้ผู้ลีภัย

และเนี่ยเป็นภาพมิตรภาพที่เกิดขึ้นที่ชายแดน
แต่พลเรือนตายทุกวันนะครับ
ไปดูต่อนะครับผมมีคลิปคลิปหนึ่ง
ที่แม่น้ำเนี่ยนะครับ

สั้นและผู้ลิภัยเนี่ยทำ สะพานไม้

ในช่วงที่เขาต้องการลีภัยเข้ามา

นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นจริง

เอาทหารไปลื้อสะพานไม้อะท่าน

เป็นพ่อแม่เราอะครับแบกของอยู่เนี่ย

มาเจอทหารลื้อสะพานที่เป็นความหวังเดียว

หนีเข้ามาได้อยู่ฝั่งไทยแล้วก็ลำบาก

นี่เป็นบทสัมภาษณ์ผู้ลิภัยท่านหนึ่งนะครับ
อ่าเอาไปขัง

ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่สุดท้ายของท่านครับ

ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่สุดท้ายของท่านครับ

ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่สุดท้ายของท่านครับ

ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่สุดท้ายของท่านครับ

ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่สุดท้ายของท่านครับ
ท่านประธานครับนี่คือสิ่งที่สุดท้ายของท่านครับ

หนีสงครามมาแล้วก็

ไทยเพราะเราปิดชายแดนเข้มไงฮะนี่
ชะตากรรมเนี่ย แน่นอนไม่ได้
เลวร้ายเท่าพี่น้องโรฮิงญานะครับ
แต่ไม่ต่างกันเลย หนีเสือปะ

ของคนพวกนี้ถูกทรมาน
มานคุมขังรีดค่าไถ่
ถูกส่งกลับไปให้ตายเมื่อ
ก็ได้
ท่านประธานครับในหลักของกฎหมายแล้ว
ประเทศเนี่ยมีกฎหมายหนึ่งที่เรียกว่ากฎหมาย
ห้ามผลักดันกลับ ที่ภาษาฝรั่ง

ฟอร์มอง ถือเป็นจารีตประ

แต่หลักการห้ามผลักดันกลับ
ได้ปรากฏในอนุสัญญาต่อต้าน
ทรมานซึ่งไทยเป็น
ภาคีด้วย โดยข้อสามของ
อนุสัญญานี้บอกว่ารัฐภาคีต้องไม่ขับ
ไล่ส่งกลับหรือส่งบุคคลเป็นผู้ร้ายข้าม
แดนไปอีกรัฐหนึ่งเมื่อมีเหตุอันควรเชื่อ
ได้ว่าบุคคลนั้นจะตกอยู่ภายใต้

หลักการนี้มีสภาพเป็นกฎหมาย
บังคับนะครับ และถ้าไทยถูกตรวจสอบ

ยากรสงคราม ประเทศไทยถูก

ประเทศแน่นอน ว่ามีส่วนใน

มาณและส่วนในการสนับ
สนุนการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ในพม่า สภาพภูมิภัยนะครับ

ดร้ายสักนิดหนึ่งแต่ผมไม่อยากให้เราหลับ
ตาแล้วก็มองไม่เห็นความจริงนะครับ
ภาพผู้ลิภัยครับ อันนี้คือภาพ
สิ่งที่เกิดขึ้นได้ทุกวัน ท่านลอง

นี่พวกเขาตายแบบนี้ครับเด็กๆของเรา
อาจจะเห็นว่านี่คือคนเมียนมาร์
เราจะไปแคร์ทำไม นะครับ

นั้นก่อให้เกิดความตายแบบนี้
แล้วเราจะไม่พูดได้ยังไง

สงคราม มันมีทางเลือกแค่นี้ครับ
จะตายเพราะอาวุธสงครามหรือจะ
ตายเพราะโรคระบาด หรือว่าจะมาตายที่ฝั่ง

ภัยที่น่าหดหู่ที่สุด ถัดไปครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้
ปฏิเสธไม่ได้เลยตั้งแต่มีรัฐ

สี่ผมจะให้ดูว่าประเทศไทยทำ

ภาหกสี่
ฐประหารในพม่าโดยมินอ่องหลาย
หายประยุทธ์ สิบกุมภา
พลเอกประยุทธ์ได้รับจดหมาย
อย่างเป็นทางการจากมินอ่องหลายครับ
แล้วคุณประยุทธ์บอกอย่างนี้นะครับ
ให้สัมภาษณ์นักข่าว พลเอกอาวุโส

รณีชื่อของ ผู้นำ
ต่างประเทศหรือบุคคลภายนอกเนี่ย ขอ
ให้พูดเท่าที่จำเป็นจริงจริงแต่ว่าผม
ฟังแล้วท่านระบุชื่อ

แล้วนะครับประเด็นนี้ประเด็น
เป็นประเด็นที่ เราต้องระมัด
ระวังครับ ครับ งั้นตอบ

ยุทธ์นะครับ ครับ

ท่านประธานสังเกตคำว่ายึดตามหลักอาเซียนนะครับ
หลักอาเซียนที่อินโดนีเซียซิงคโปร์และมาเลเซีย
เป็นผู้นำในการกำหนดท่าทีต่อเมียนมาร์
พวกเขาหารือว่าจะคว่ำบาดการขายอาวุธให้กับรัฐบาลทหารเมียนมาร์
แสดงความห่วงใยในด้านสิทธิมนุษยชน
แต่มาดูสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ยึดตามหลักอาเซียนครับ
วันที่สิบเนี่ยพลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำ
ในโลกคนแรกคนเดียวนะครับ
ที่ได้จดหมายเนี่ยครับสนับสนุนฉันหน่อย
ท่านประธานคิดว่าเขาซี้กันแค่ไหนฮะ
กุมภาพันธ์ เชิญวันนาหม่องรินนะครับอันนี้ไม่เสียหายครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัฐบาลทหารเมียนมามาเยือนไทย สิบ
วันได้จดหมายจากเขาสามอาทิตย์เชิญทูตของเขามาพบที่ประเทศไทย
ยี่สิบสี่ มีนาคม นะครับ ประยุทธ์ไม่เดินทางไปอาเซียนซัมมิต
ที่มีการประชุมวาระพิเศษเกี่ยวกับสถานการณ์เมียนมาร์
ขอโทษครับสับวันนะครับยี่สิบมีนาคมเราเจอครับ
รถขนบรรทุกสามคัน ขนข้าวกว่าเจ็ดร้อยกิโลนะครับ
ส่งให้เมียนมาร์อันนี้เป็นคำบอกเล่าของชาวบ้านนะครับ
เพราะไม่มีใครสามารถส่ง ข้าวข้ามชายแดนได้ในตอนนั้น

มีนาคม ไทยปฏิเสธครับผู้อพยพลี้ภัย สองพัน คน
และผลักดันกลับให้ไปตายที่เมียนมาร์
พฤษภาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเรานะครับคุณดอน
เยือนเมียนมาร์พร้อมบริจาคของช่วยเหลือโควิด สิบเจ็ด ตัน
พฤษภาคมไทยไม่ได้รับเชิญจากสหรัฐในการประชุมสุดยอดเพื่อประชาธิปไตย
ในการคว่ำบาตรรัฐบาลทหารเมียนมา เนี่ยฮะคุณคุณประยุทธ์เดินตามหลักอาเซียนเป๊ะๆเลยฮะ
ตรงไหนฮะหลักอาเซียนอยู่ตรงไหนที่คุณประยุทธ์บอกจะยึดหลักอาเซียน
ผมย้ำอีกที เรามีผู้นำที่อัปยศเป็นฝาแฝดเผด็จการคู่สุดท้ายของอาเซียน จริงๆ

เราดูไทม์ไลน์ไปแล้วนะครับ
เราจะเห็นชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นมหามิตรแท้นะฮะ ของเพื่อนเขา
ทำหน้าที่ออกหน้าให้ในเวทีต่างๆในโลกส่งเสบียงให้ลับหลัง
สนับสนุนทุกคนจนถึงขั้นเปิดน่านฟ้านะครับ

เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเดียวกันของฝาแฝด
สนับสนุนซึ่งกันและกันในการก่อรัฐประหาร
ทำลายขบวนการประชาธิปไตย
เดินตามรอยกันในการเขียนรัฐมนูล
และสืบทอดอำนาจด้วยการเลือกตั้ง
นี่ผมแนะนำให้มาดูงานกกตนะครับ
ประโยคนี้ สื่อนิกเกอีเนี่ยได้สัมภาษณ์มินอ่องหลายนะครับ
และเขาพูดประโยคนี้สัมภาษณ์สื่อนิเคอิ
วันที่สิบสี่เมษายนครับ
ฉันจะทำรัฐประหาร ก็ต่อเมื่อ
หรือถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเท่านั้น

นี่คือความอัปยศ

ไม่สมควรเลยที่จะอยู่ในสมการความโหดร้าย
ของสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในเมียนมาร์
แต่ผู้นำไทยเป็นเพื่อนแท้เขาไงฮะ
เราเลยอยู่ในความโหดร้ายและทำลายความเป็นมนุษย์ของคนไทยไปด้วย

พลเอกประยุทธ์ทำไมเป็นเพื่อนสนิท

แต่ทุกท่านอาจจะสงสัยบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศ

กระทรวงการต่างประเทศตกต่ำจนถึงขีดสุด
ตลอดช่วงแปดปีที่ผ่านมา
ไม่ใช่ฝีมือคุณดอนครับฝีมือคุณประยุทธ์
และถ้าจะให้อธิปรายเนี่ยใช้เวลายาวนานมาก
ผมเลยยกเอาไฮไลท์ที่ชัดเจนแค่เรื่องเดียว
ก็คือเรื่องของการแต่งตั้งผู้แทนพิเศษด้านพม่า
คุณพรพิมลกาญจนลักษณ์หรือว่าคุณพอลีนผู้โด่งดัง
แต่ไม่ได้โด่งดังด้านการทูตนะครับโด่งดังเรื่องอะไรผมจะเล่าให้ฟัง
ก่อนจะไปทราบประวัติของเธอครับเรามาดูบทบาทของเธอในฐานะผู้แทนพิเศษก่อนดีกว่า
ในการประชุมนานาชาติด้านความมั่นคงนะครับ
เป็นเวทีการประชุมระหว่างรัฐบาลต่างๆขอสไลด์เลยครับ
ด้านความมั่นคง ซึ่งผู้เข้าร่วมคือรัฐมนตรีกลาโหม
ทุกประเทศส่งรัฐมนตรีกลาโหมไปครับผู้นำกองทัพไป
เพราะปีนี้หาลือกันเรื่องเมียนมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ไป
ไม่รู้ไปพูดกับวัวกับควายกับนกอะไรอยู่ที่ประเทศไทย
แต่ไม่ไปประชุมนี้นะครับและให้คุณพรพิมลไปพูดแทน
ประชาคมโลกต้องเชื่อคำมั่นที่จะจัดการเลือกตั้ง
ตามที่รัฐบาลทหารพม่ากล่าวอ้าง
และการประนามลงโทษและกีดกันรัฐบาลทหารพม่า
นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ถดถอย
ท่านประธานครับผู้แทนพิเศษคนนี้เป็นใครเหรอฮะ
ถึงไปพูดรับรองกระบวนการจัดเลือกตั้ง
โดยรัฐบาลทหารพม่า และพูดในนามประเทศไทย
การแต่งตั้งผู้แทนพิเศษด้านพม่าเป็นเรื่องดีและเป็นไปได้นะครับ
เพราะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่เราเห็นถึงปัญหาในพม่าแต่ไม่มาก
แต่ผู้แทนพิเศษจะต้องมีทั้งความสามารถ มีทั้งบารมี
มีนโยบายจากรัฐบาลที่ชัดเจนว่าจะมีบทบาทอย่างไร
ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนี้
ผู้แทนพิเศษจะต้องได้รับการยอมรับอย่างสูงจากทุกฝ่าย
แต่ประเทศไทยกลับตั้งคุณพรพิมลที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนโฆษกให้รัฐบาลทหารของทั้งสองประเทศ
พูดภาษาเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และแบกเอาโปรไฟล์ครับท่านประธาน
ไฟล์ที่ติดคดีความจากต่างประเทศเต็มไปหมด
สร้างความอับอายไร้เครดิตในการเจรจาระหว่างประเทศ
สายขึ้นเลยครับ คุณพรพิมลไม่ได้โด่งดังด้านการทูตนะครับ
เขาทำมาเยอะนะครับแล้วจริงก็ทำเรื่องดีหลายเรื่องด้วยนะฮะ
แต่เรื่องนี้เพราะเอิญแกต้องถูกตัดสินเข้าคุกนะฮะ
รายงานนี้พูดถึงการแทรกซึมของอิทธิพลจีนในสหรัฐ
โดยให้เงินกับพักเดโมแครตอย่างผิดกฎหมาย
เพื่อนำเจ้าสัวตระกูลจอนะครับ ไม่ใช่จึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ เจียฮะ
เพื่อล็อบบี้นโยบายการค้าให้กับรัฐบาลจีน
เธอเลยต้องคดีที่สหรัฐรอลงอาญาและถูกขังนะครับ
ในเคหสถาน หก เดือน
เนื่องจากใช้เงินแล้วก็มีอุปกรณ์ติดตามตัวด้วยนะครับ
เนื่องจากใช้เงินจากประเทศไทยบริจาคกับพรรคเดโมแครตอย่างผิดกฎหมาย
เพื่อซื้อการเข้าถึงประธานาธิบดีสหรัฐให้กับเจ้าสัวไทย
อ้าวทำไมเอาคนแบบนี้มาเป็นผู้แทนพิเศษเรื่องเมียนมาครับ
มีอะไรอยากทำกับจีนกับเจ้าสัวไทยอีกหรือเปล่า
ผมไม่รู้นะครับก็ดูจากโปรไฟล์แล้วงานน่าจะเหมาะ

รัฐสภาสหรัฐ เป็นเอกสารชี้แจงครับจากวุฒิสภาว่า
ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ต้องถูกยุติลง
เพราะชี้แจงความสัมพันธ์กับทีมงานของคุณพรพิมลไม่ได้
รายงานการประชุมระบุความเห็นต่อสวนี่นะครับว่า
ผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นผอเนี่ยก็คือแอนโทนีเล็กเนี่ย
ไม่สามารถชี้แจงเหตุผลที่มีความสัมพันธ์ติดต่อกับนางพรพิมลได้
พรุ่งนี้ หัวหน้าพักผมนะครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ
เจ้าภาพสวดอภิธรรมนะครับ
จะมาเอาหลักฐานทุกอย่างมาแสดงต่อสภา
แอนโทนีเล็ก กับ พรพิมลกาญจนารักษ์นะครับ
และเราจะได้รู้กันไปเลยว่าประเทศไทยตั้งคนแบบนี้
เหยียบหัวข้าราชการในกระทรวงต่างประเทศทุกคน
เหยียบหัวนักการทูตเหยียบหัวนักวิชาการ
ที่มีความสามารถด้านเมียนมาร์
และไปพูดสนับสนุนรัฐบาลทหารพม่าในนามของคนไทย

สรุปนโยบายต่างประเทศต่อเมียนมาก็คือไร้นโยบาย

ก็คือให้นายพลของทั้งสองประเทศอยู่ต่อไปได้ให้นานที่สุด
กอบโกยความมั่งคั่งให้ได้มากที่สุด
วางรากฐานในการสืบทอดอำนาจให้ได้ลึกที่สุด
สนมนุษยธรรมไม่สนเศรษฐกิจการค้าการลงทุน
ไม่สนใจสมการความขัดแย้งในโลก
ฝาแฝดพระเด็จการอาเซียนประยุทธ์และเพื่อนของเขา

และหน้าที่ของคุณดอนผมเข้าใจว่ามีเรื่องเดียว
ก็คือไม่ให้คุณประยุทธ์โกรธ

คุณพรพิมลเนี่ยแทบจะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแทนคุณดอนแล้ว

จากความโศกเศร้าที่เกิดที่ประเทศไทยของเรากลายเป็นส่วนหนึ่ง
ของการสนับสนุนเผด็จการพม่า
ทำลายความ ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
จนถึงความน่าอับอายในกรณีของผู้แทนพิเศษ

นโยบายเผด็จการฝาแฝดเนี่ยทำลายเศรษฐกิจของประเทศไทยลงยับเลยฮะ
เราต้องไม่ลืมนะครับว่าพม่าเคยเป็นดินแดนที่หอมหวนที่สุดของนักลงทุนไทย
ในสิบปีที่ผ่านมานับจากมีการเปิดประเทศ
นักธุรกิจผู้ประกอบการพนักงานคนไทยในย่างกุ้ง
ตั้งแต่พม่าเปิดประตูให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ย
พม่าเนี่ยรับเอาสินค้าอุปโภคบริโภคและบริการจากประเทศไทย
มากเป็นอันดับสองรองจากแค่จีนนะครับ
นี่คือพื้นที่ใหญ่ที่สุดที่ตอนนั้นผมยังถูกถูกชวนให้ไปเล่นหุ้น

อุตสาหกรรมการค้าการโรงแรมร้านอาหารธุรกิจหลายอย่างมาก
แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าเมื่อเกิดรัฐประหารเนี่ย
คนไทยในเมียนมาเนี่ยต้องเจอกับฝันร้ายตลอดมาเลย
ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าโดนระงับนะครับ
เงินสดถอนออกมาไม่ได้นะครับ ไม่มีเงินสดในธนาคาร
และถ้าจะถอนได้ต้องเสียส่วนต่างเพิ่มให้อีก ยี่สิบเปอร์
เสียให้กับนายธนาคาร ถูกรีดไถต้องจ่ายสวยจ่ายสินบน
ให้กับเผด็จการทหารทุกรูปแบบเพื่อจะสามารถดำเนินธุรกิจอยู่ได้
มีกฎระเบียบมากมายออกมาสารพัดเลยครับ
ที่ริดลอนตัดสิทธิ์ของคนไทยและธุรกิจของคนไทย
นี่ล่าสุดนะครับ เศรษฐกิจของพม่า
ค่าเงินตกต่ำหนึ่งในสามใช่ไหมครับวิกฤตเงินเฟ้อถึงขั้นสุดแล้ว
ประธานนายกรัฐมนตรีของเขาสั่งงดจ่ายหนี้ต่างประเทศครับ
อ้าวได้ด้วยเหรอฮะแล้วเจ้าหนี้ไทยล่ะครับเอายังไง
เงินใกล้จะเป็นขยะแล้วครับธนาคารใกล้จะล่มแล้ว
รัฐบาลไล่จับร้านแลกเงินไล่จับคนที่มีเงินดอลลาร์
คนไทยในพม่ายังไม่เคยได้ยินอะไรแม้แต่คำเดียวจากสถานทูตไทย
ท่านไปถามเลย มีเพื่อนอยู่ในพม่าทำมาหากินอยู่
ยังไม่เคยได้ยินเลยว่าผู้นำไทยช่วยอะไรคนไทยในพม่า
ยังไม่เคยได้ยินเลยว่าสถานทูตเปิดประตูต้อนรับ
และให้ความปลอดภัยกับคนไทยในย่างกุ้ง
ใช้ชีวิตตามมีตามเกิดตัวใครตัวมันจะกลับประเทศยังไม่ได้เลย
ในช่วงโควิดนะครับรัฐบาลอื่นเขาไปช่วยกันหมดนะครับ
ญี่ปุ่นไต้หวันซิงคโปร์ แทบจะไปรับกันถึงหน้าบ้านเลย
ประเทศไทยให้ให้ให้หารถฝากระสุนออกมาดูว่าจะมีไฟบินเองหรือเปล่า
นี่ผมเอาคำพูดที่ผมสัมภาษณ์คนในพม่ามาพูดนะครับ
สรุปนะฮะ กิจการของคนไทยในพม่าปิดตัวหยุดดำเนินการ
ทยอยกลับประเทศไม่มีความช่วยเหลือจากรัฐบาลไทยเลย
กิจการที่อยู่ได้มีแค่กลุ่มเดียวครับ

ที่มีสายสัมพันธ์กับทั้งทหารพม่าและทหารไทย
ก็แน่นอนไม่ได้เป็นเรื่องแย่อะไรนะครับ
แต่มีแต่ทุนใหญ่แบบนั้นแหละครับที่อยู่ได้
ก็คือมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเนี่ย
ทำให้เราเห็นชัดเจนว่านโยบายต่างประเทศที่ล้มเหลวของคุณประยุทธ์

โยบายมีเรื่องเดียวเพื่อนแท้เขารัฐประหารสำเร็จไหม
เพื่อนแท้ของเขาปราบชนกลุ่มน้อยกระบดได้ไหม
เพื่อนของเขาสามารถเขียนรัฐมนุนใหม่เป็นหรือเปล่า
เพื่อนแท้ของเขาสามารถชนะเลือกตั้งปีหน้าได้ไหม
ผมเข้าใจว่าคุณวิวสนใจแต่เรื่องนั้นนะฮะ
จึงไม่มีนโยบายต่างประเทศและทิ้งทั้งผู้ลิภัย
และคนไทยในพม่าตายทั้งร่างกายและตายทั้งเป็น

จุดยืนแทงข้างเดียวคือแทงข้างเผด็จการ
เราก็ต้องมาดูครับว่าอาการแบบนี้
มันทำให้ประเทศไทยคือตำแหน่ง
ผมเรียกแป้วเป็นวิกฤตว่าเรากลายเป็นตัวตลกของอาเซียน
ก่อนจะไปดูสภาพผู้นำเรานะครับไปดูสภาพผู้นำต่างประเทศก่อน
ของประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
ท่านประธานฮะ สงครามยูเครนรัสเซียซับซ้อนใช่ไหมครับ
สงครามยูเครนรัสเซียเกี่ยวข้องกับพลังงานเกี่ยวข้องกับอาหาร
เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันมีหลายหลายสิบประเทศแวดล้อมอยู่
เกี่ยวข้องกับสงครามนิวเคลียร์มันซับซ้อนมาก
แต่ประธานาธิบดีโจโกวิโดโดเนี่ยเข้าไปคุยกับทั้งสองคนที่ขัดแย้ง
ไปคุยกับที่ยูเครนด้วยเพราะต้องการปุ๋ยจากยูเครน
ไปคุยกับรัสเซียด้วยเพราะยังต้องคุยเรื่องพลังงาน
แล้วก็เรื่องของก๊าซแล้วก็แร่ธาตุจากรัสเซีย
อันนี้ครับคือวิธีการวางตัวของผู้นำที่เล่นการเมืองต่างประเทศเป็น
คือเราไม่ได้บอกว่าต้องไปแทงข้างใครสนับสนุนสงครามโลกใคร
ไม่ได้บอกว่าเราต้องไป support ชนกลุ่มน้อยในเมียนมาร์
หรือไป support ใครแต่เราต้องคุยเพื่อผลประโยชน์ของคนไทย
เนี่ยครับผู้นำที่เขามีสมองแล้วเขาทำงานเป็นเขาทำกันอย่างนี้
แน่นอนโจโกวิโดโดมีหลายคนไม่ชอบเขาในเรื่องอื่น
แต่ในเรื่องกลางประเทศนี่คือตัวอย่างที่ดีที่สุด
ว่าเราอยู่ในสมการความขัดแย้งให้ได้
และประเทศไทยเราก็รอดสงครามโลกโรคไอมาทุกอย่าง
ก็เพราะเราเล่นเล่นหลายหน้าเป็น มีไพ่หลายมือให้เล่นใช่ไหมครับ
เอามาดูประเทศไทยครับ สมการแบบนี้หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ฮะ
ไปที่ไหนก็ไม่มีใครคุยด้วย ไปที่ไหนก็ไม่มีใครคบ
นั่งกับทางทางฝั่งอังกฤษนะครับดูนั่งเรียบร้อยไหมฮะ
โอ้โห ผมไม่ต้องมาสาธยายให้ฟังนะครับ
ว่านี่เป็นการประชุมอะไรบ้าง เนี่ยปมด้อยคนไทยฮะ
ไปที่ไหนก็อายเขาข้าราชการกระทรวงต่างประเทศนี่อายแทรกแผ่นดินแล้วครับ
ไม่อยากจะบินพร้อมแต่ท่านผู้นำละ
มันจะเกิดอาการเช็ดขี้ตลอดเวลา
เพราะท่านผู้นำเขามั่นใจในตัวเองพอสมควร
อาการแบบนี้เรียกว่าเป็นตัวตลกของอาเซียน
บ้าอำนาจตอนอยู่ไทยด่านักข่าวเคลี้ยงไมค์โยนข้าวของ
ยกมือยิ้มล่าทำรัฐประหารได้
ทำไมในบ้านเนี่ยกลางเหลือเกินนะฮะ
แต่ออกไปนอกบ้านเนี่ยน่ารักน่ารักเชื่องมากเลย
ผมถามจริงนะถ้าอยากจะเป็นพระเด็จการเนี่ย
ช่วยไปซ่านอกบ้านให้ผมเห็นหน่อยได้ไหม
ผมอาย ที่มีนายกรัฐมนตรีแบบนี้
สรุปเป็นลูกหมาป่วยฮะ น่ารักไร้พิษสง
กดขี่ตบหัวได้ตลอดเวลา
พอออกไปต่างประเทศไม่ได้รับการยอมรับเด๋อเด๋อดาดานะครับ
คุยกับใครก็ไม่รู้นี่ไม่ใช่เรื่องภาษานะครับ
ไม่ใช่นะครับผมไม่เคยดูถูกพลเอกประยุทธ์เรื่องภาษา
ถ้าเขาอยากคุยกับคุณเขาก็จะหาล่ามมา
ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากคุยกับเขาเขาก็จะหาร่ามที่เหมาะสมไป

เคยอยู่ในงานเลี้ยงไหมครับมันจะมีคนหนึ่งครับจำใจเชิญ
แต่ว่าไม่มีใครอยากคุยด้วยมันเสียเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็เลยเป็นปมด้อยที่เราต้องหมกมุ่น
เราจะคุยอะไรครับเรื่องเศรษฐกิจในเมียนมาร์
สุดท้ายเราก็ได้แค่เสิร์ฟอาหารดี
มีลำให้ดูแล้วก็มีตัวตลกไปนั่งเป็นประธานเปิดงาน
ท่านประธานครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดประเทศไทย
ไม่ได้มีนโยบายยุทธศาสตร์ด้านการต่างประเทศใดๆทั้งสิ้น
ปีแรกต้องเดินสายแก้ตัวทั่วโลกว่าทำไมต้องทำรัฐประหาร
ปีต่อมาเดินสายทั่วโลกคอยอธิบายว่าทำไมไม่มีการเลือกตั้ง

ก็ยังไม่มีนโยบายหรือยุทธศาสตร์ด้านการต่างประเทศ
นี่คือทศวรรษแห่งความสูญหายของกระทรวงต่างประเทศของไทยอย่างแท้จริง
เพื่อนผมคนหนึ่งจะลาออกแล้วครับทำงานแล้วมันอัปยศฮะ
ก็คือก็ต้องคอย กลายเป็นเหมือนเป็นโฆษกกระทรวงทหารต่างประเทศนะฮะ
ที่ต้องคอยทำงานเพื่อให้รัฐบาลนี้มันยังพอมีหน้ามีตาเวลาไปต่างประเทศได้
ซึ่งเป็นงานที่ยากจริง
อันที่จริงนะครับ วิกฤตการณ์รัฐประหารเมียนมาทั่วโลกให้ความสนใจ
มันน่าจะเป็นโอกาสให้ประเทศไทยมีที่อยู่ที่ยืนนะครับ
เพราะด้วยภูมิศาสตร์ของเราที่อยู่ใกล้กันขนาดนี้
คนงานพม่าที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยหลายแสนคน
ส่งเงินกลับบ้านมีผลต่อเศรษฐกิจมาก
แล้วก็ประเทศไทยก็มีผู้นำใกล้ชิดกันแบบนี้
จริงประเทศไทยเหมาะสมที่สุด
ที่จะใช้บทบาทนำในประชาคมอาเซียน
แต่การที่มีท่าทีอันไม่สนใจคือแปรของคุณประยุทธ์
การเข้าข้างเมียนมาร์ด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว

จริงคุณดอนเสนอตัวแล้วนะครับ
อยากเป็นตัวแทนเจรจาแต่อาเซียนเขาไม่เอา
ท่านประธานเราจะไปเป็นตัวแทนเจรจาสันติภาพพม่าอะไร

คุณไปปิดกั้นผู้ลีภัยคุณจะเป็นตัวกลางเจรจาอะไร

ประเทศไทยเป็นแบบนี้นะฮะไม่มีโอกาสอะไร
แล้วสุดท้ายนะครับการไม่มีบทบาทในต่างประเทศ
ทำให้ไทยสูญเสียโอกาสในภูมิภาคไปหมด
ปีก่อนตอนพม่าเปิดประเทศ
ไทยยังเป็นดินแดนที่หอมหวนนะครับ
อยากจะมีการลงทุนเพื่อให้ไทยเนี่ยเป็นสปริงบอร์ด
เพื่อทำให้การค้าการลงทุนของธุรกิจข้ามชาติเนี่ย
มันไปพม่าไปลาวไปเวียดนามต่อได้
แต่ตอนนี้เขาไม่มาไทยแล้วครับสปริงบอร์ด

จริงอยู่นะครับเรายังมีภูมิศาสตร์อยู่ตรงกลางนี้
แต่เราต้องมีเกมที่ชาญฉลาดในการเล่นกับมหาอำนาจ
เราต้องมีเกมที่ชาญฉลาดในการเล่นกับสมการความขัดแย้งระดับโลก

เราน่าจะจบลงด้วยการเป็นอาชญากรสงคราม

พลเอกประยุทธ์เดินหมากเรื่องเมียนมาอย่างเสียเปล่าที่สุด
หมอบลาบคาบแก้ว อุทิศสวามิภักดิ์ให้เพื่อนของเขา
เพราะฉะนั้นตอนนี้จะยืมใครมากดดันใครยังไงจบเหครับ
พอเราเดินเดินเกมเสียเปรียบแบบนี้ในเกมนานาชาติ
เราไม่มีปากไม่มีเสียงกับใครในเวทีโลก
ประเทศมหาอำนาจจะทำอะไรกับเราก็ได้ครับ
ประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะฮะเขาเรียกเราว่าเป็นมณฑลไทกัวไงฮะ
เอาขยะอิเล็กทรอนิกส์มาทิ้งที่เราที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้
ซื้อเรือดำน้ำดีลห่วยยังไงก็ได้นะครับ
ไม่ต้องมีเครื่องยนต์ยังเอาเลยนะ
ทดลองวัคซีนกับคนไทยยังได้เลยนะครับ
มาเทคโอเวอร์กิจการโรงแรมรัฐบาลประเคนที่ดินให้เขาอีก
สวามิภักดิ์กันให้เต็มที่ นะครับ
และรู้ไหมฮะเวลาประชุมพักใหญ่คอมมิวนิสต์ไทยนะครับ

เจ้าสัวไทยของเรานั่งแถวหน้าในการประชุมพักคอมมิวนิสต์ที่ประเทศจีน
เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ
โดยเฉพาะในเมียนมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา

มันทำให้เครื่องบินลบเข้ามาบินอยู่ในพบพระได้
มันส่งผลต่อราคาพลังงาน

แล้วก็มันอยู่ในสถานการณ์ที่โลกเราอาจจะเกิดสงครามโลกขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
รับรองประเทศไทยพังพินาศครับถ้ามีความขัดแย้งในโลกมากกว่านี้
นโยบายต่างประเทศที่ฉลาดคืออะไรครับ
ก็คือการมีตัวตนและมีบทบาทในเวทีโลก ที่ประเทศอื่นๆนะครับเขาต้องมาขอคุยกับเรา
ถ้าอยากจะทำอะไรอยากจะสานประโยชน์อะไรในภูมิภาคนี้ตอนนี้ไม่มีใครคุยมานะครับ
ท่านนายกคุยมากเลยเรื่องซาอุเนี่ยนะฮะตอนนี้ทุกประเทศเขาไปหาคุณชัชชาติหมดแล้วครับ

ประเทศไทยต้องมีไพ่หลายใบเจรจาเจรจาต่อรองได้หลายขั้น สร้างเงื่อนไขและเรียกหาพันธมิตรในภูมิภาคได้
ถ้าทำไม่เป็นรอคุณพิธาเป็นนายก
นโยบายต่างประเทศแบบไม่มีนโยบายนะครับการปล่อยให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในอำนาจต่อไป
โดยมีบริวารนั่งร้านคอยส่งเสริมให้เติบโตอิ่มหมีพีมัน

ขอพูดชื่อครั้งสุดท้ายครับท่านประธาน มินอ่องหลายครับ
สหายแท้ลูกบุญธรรมป่าเปม
เพื่อนสนิทของคุณประยุทธ์ ฝาแฝดเผด็จการคู่สุดท้ายของอาเซียน
นี่คือการทำให้ประเทศไทยตกต่ำลงทุกมิติ
ทั้งด้านการเมืองความเป็นประชาธิปไตยเศรษฐกิจความปลอดภัยในชีวิต
ตัวตนในด้านต่างประเทศล้มเหลวเฮงซวย
พลเอกประยุทธ์บอกให้ใช้หัวใจมองนะครับแถลงวันแรกนะฮะ
อย่าไปใช้สมองมองเลยไม่รู้ให้ใช้หัวใจมอง
นี่ผมพูดจากหัวใจคนไทยเลยครับ
ท่านประยุทธ์เนี่ยคือผู้นำที่แย่ที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาแล้ว
และท่านเป็นแรงบันดาลใจให้กับมินอองหลายได้เท่านั้นแหละครับ

ผมและพรรคก้าวไกล ไม่สามารถไว้วางใจทรราชข้ามพรมแดนนี้ได้
นอกจากเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำความเสียหายให้กับประเทศไทย
ทำความเสียหายให้กับอาเซียนและเมียนมา
ผมว่าสิ่งที่คุณประยุทธ์สนใจมีเรื่องเดียวครับ
ว่าถ้าฝั่งประชาธิปไตยในเมียนมาชนะมันจะลามมาโค้นท่านด้วย
ไม่ต้องห่วงครับชนะแน่ครับ
และถ้าท่านยังไม่ปรับตัวตอนนี้ยังไม่แก้ไขสถานการณ์ตอนนี้
ผมคิดว่าท่านลงจากตำแหน่งเมื่อไหร่ยาวแน่นอน
เพราะฉะนั้นครับผมขอวิงบอนมือในสภาแห่งนี้

แต่ถ้ามือในสภาแห่งนี้ไม่ได้ฟังเสียงประชาชน
พวกท่านก็เตรียมถูกประชาชนพิพากษาในการเลือกตั้งรอบหน้าได้เลยครับ